อุทยานแห่งชาติปางศรีดา คุณพยุงศักดิ์การสมเกตก็ลงพื้นที่ไป
เมื่อวานนี้เห็นแล้วนะครับว่าบรรดาสัตว์ป่าได้รับผลกระทบ

ตอนนี้ทางหน่วยงานเร่งแก้ไขปัญหาเบื้องต้นก็คือว่า

เพื่อบรรเทาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากช่วงนี้ไป
ติดตามจากรายงานครับ แหล่งน้ำธรรมชาติในอุทยานแห่งชาติปางสีดาจังหวัดสระแก้วทั้งน้ำตกคลองและลำห้วย แห้งแล้งเกือบทั้งหมด หลังฝนไม่ตกมานานกว่าหกเดือนจนเริ่มส่งผลกระทบต่อ
การใช้ชีวิตของสัตว์ป่า และต้องออกหาแหล่งน้ำนอกพื้นที่อุทยาน จนเกิดปัญหาระหว่างคนกับสัตว์ ถือเป็นวิกฤตหนักสุดในรอบ ห้า ปี
ระยะของฤดูฝนเนี่ยมันจะสั้น
สังเกตนะฮะว่าเดี๋ยวนี้ฝนจะตกน้อยมาก
แล้วก็ไม่ไม่มีวันใดเลยที่จะแบบตกทั้งวันทั้งคืน

นะเพราะฉะนั้น ลำห้วยก็เกิดการขาดน้ำ
ดังนั้นแน่นอนฮะน้ำคือปัจจัยที่ สำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิต
โดยเฉพาะที่อยู่ในป่าเนี่ยมีผลกระทบแน่นอน
ปัญหาก็คือเรื่องเรื่องของสัตว์ป่าออกไปนอกพื้นที่ป่า
ทำร้ายเกษตรกร หรือออกไปแล้วถูก นายพรานหรือชาวบ้านเนี่ย
ดักหรือว่ายิงกิน นะฮะนี่คือปัญหา
เพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับสัตว์ป่าขนาดใหญ่
ที่มีความต้องการใช้น้ำมากในระยะสั้นจะเร่งเติมน้ำในผืนป่า
การแก้ปัญหาของของอุทยานเนี่ยก็คือ ได้วางสเต็ปเอาไว้สามระยะนะครับ
ก็คือระยะเร่งด่วนนะฮะสองระยะกลางแล้วก็ระยะยาว
แน่นอนฮะระยะเร่งด่วนก็คือทำยังไงเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นการนำน้ำมาเพิ่มเติมนะฮะหรือการเพิ่มน้ำให้แก่สัตว์ป่า
เช่นการเข้าไปเติมน้ำในแอ่งธรรมชาติ
หรืออาจจะเป็นแอ่ง ที่เราได้สร้างมันขึ้นมา
โดยพยายามไม่ให้กระทบต่อธรรมชาติให้มากที่สุด
ตรงนั้นคือการแก้ระยะสั้น
แนวทางแก้ปัญหาภัยแล้งในระยะกลาง
จะจัดทำฝายชะลอน้ำเพิ่มอีก สามสิบ แห่ง
เพื่อชะลอและกักเก็บน้ำไว้ใช้
ขณะที่ในระยะยาวจะสร้างกลุ่ม

คู่ขนานไปกับการสร้างแหล่งน้ำกักเก็บขนาดใหญ่ในป่า
เพื่อเก็บสำรองไว้ใช้ในอนาคต
เบื้องต้นประเมินว่าหลังจากนี้
หากไม่มีฝนตกในพื้นที่นานไปอีกสองเดือน
เจ้าหน้าที่จึงจะเร่งเติมน้ำในพื้นที่
ก่อนจะส่งผลกระทบต่อสัตว์ป่ามากกว่านี้

ช่วยกันอนุรักษ์ผืนป่าแหล่งต้นน้ำ
ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยลดผลกระทบ

ยิ่งศักดิ์การสมเกต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน